คุณผู้ชมไปดูงานดีกันหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูการไปขอสาว
การที่จะไปขอใครสักคนคนที่เราถูกใจ

ไม่ใช่ไปขอเลขไม่ใช่ไปขอสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปขอผู้หญิงมาเป็นแฟนมาเป็นภรรยาพูดง่ายภาษาชาวบ้านมาขอเมีย
เพราะฉะนั้นต้องจัดใหญ่จัดเต็มแบบพี่คนนี้ครับ
โอ้โหนี่มันณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย

เป็นยังไงล่ะครับเป็นภาพบรรยากาศในการแห่ขบวนขันหมากล่ะครับ
พี่คนนี้ที่เห็นไปเมื่อสักครู่เจ้าบ่าวก็คือนายโกมลอุคหานะครับ
เป็นเจ้าบ่าววัยห้าสิบปีแล้วคนนี้ครับอยู่ที่ตำบล นาม่อม
อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา จะไปขอสาวทั้งที ค่ะ
มันต้องจัดขบวนให้ยาวแบบนี้ บอกเลยไม่ธรรมดาแน่ ใช่
พอนั่งรถตุ๊กไปแบบนี้แล้วก็ถึงที่บ้านเจ้าสาวแล้วครับ
โอ้โหดูขบวนเขาสิตั้งมายาว เฟ้ยเลยเพราะ ว่าอะไรรู้ไหม ยาว มาก
ตุ๊กที่เขาจัดมาเนี่ยนะครับยี่สิบกว่าคัน
คิดดูแล้วกันว่ามันจะยาวขนาดไหน
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่พบเห็นในบริเวณริมถนนสายตะบนนาม่อมเป็นอย่างมาก
โอ้โห เอ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่านะลองไปฟังเสียงเจ้าบ่าวก่อนที่จะเดินทางไปถึงบ้านของเจ้าสาวกันหน่อยว่า
มีความคิดที่อยากจะทำขบวนนี้ด้วยเหตุผลอะไรยังไงกันครับ
พอดีเจ้าบ่าวก็ขับตุ๊กๆด้วย เลยอยากจะได้งานไฮไลท์เป็นพิธีขันหมากรถตุ๊กๆ
คือมาแห่มาบ้านเจ้าสาวแล้วก็ร่วมกับทีมงาน ในหาดใหญ่ได้จัดขบวนขันหมากเอารถตุ๊กๆมาร่วมเข้าขบวน
พี่เขาขับตุ๊กอยู่แล้วทีนี้เนี่ยจะไปขอสาวทั้งทีเดี๋ยวขับตุ๊กคันของตัวเองไปคันเดียวมันจะเหงา
ก็เลยชวนเพี้ยนให้เพี้ยนเพี้ยนวันนี้เราจะไปขอสาวไปขอเมียไปกันด้วยกันหน่อยได้ไหม

เพี้ยนเพี้ยนก็มากันเพียบเลย มาตั้งยี่สิบกว่าคันแล้วครับ
ลุยกันไปนี่ไปขอสาวคนนี้เป็นคนสงขลานะครับคุณผู้ชมครับ
เอ้าเจ้าสาวคุณนิชาใช่ไหมนิชการพูดผิดขออภัย
พูดชื่อเจ้าสาวผิด แหมจะเปลี่ยนเจ้าสาวให้เขาแล้วคุณ
ขออภัยอย่างแรงคุณนิชการรออยู่แล้วล่ะครับ
เจ้าสาวรอเจ้าบ่าวที่จะมาสู่ขอนะครับแล้วก็คนที่มาร่วมงานก็มากันเยอะ
บอกเลยว่างานนี้นี่สีสันท่วมท้นแล้วก็บรรยากาศนี่ก็ชื่นมื้นอย่างที่เห็นนะครับ
ทั้งญาติของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มากันในงานนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีด้วยนะครับ
ลักษณะก็คือประเพณีแบบนี้ก็เป็นประเพณีแบบไทยแต่ก็เพิ่มสีสันเข้าไปด้วยการมีขบวนตุ๊ก
เพราะว่าเจ้าบ่าวเขาขับตุ๊กอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เลยมาเป็นขบวนขันหมาก
หลายตุ๊ก ยี่สิบกว่าตุ๊ก มีหลายคัน ก็เลยตุ๊กเยอะหน่อย ใช่
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก โอ้ยกว่าจะพูดครบ ลิ้นเป็นตะคิวพอดี
ขบวนใหญ่ ใช่ก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ
น่ารักมากเลยในการไปสู่ขอเจ้าสาวเนาะ